ดูเรื่องราวที่ว่าน่ารักจริง

ก็คือผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่กับสาวน้อย
แต่แฟนตัวจริงของผู้ชายคนนี้ดันมาเห็น
ถามว่ามันจะเกิดภาพน่ารักได้อย่างไร

สบัดข่าวเด็ก แฟนฉันนะ นี่แฟนฉัน

โอ้

โอ้

ผมบอกแล้วมันเป็นภาพน่ารักจริง

หนุ่มคนนี้นั่งอยู่แล้วสาวน้อยเนี่ยติดอกติดใจซะแล้ว
คนนั้นน่ะแฟนตัวจริงนะเสื้อแดงน่ะ
แฟนของผู้ชายคนนี้ เขาจะมาขอผู้ชายเขาคืน
แล้วแถมให้ผู้ชายเลือกด้วยนะว่าจะเอาคนไหนเลือกคน ไหน ก็คุณ คุณดูอากัปกิริยาของสาวน้อยสิ ใช้ขาดันแล้วกัน บ๊ายบาย ผลักเบาๆ เบาเบาเบาเบา เอาละ
น่ารักจริงดูแล้วต้องดูอีก
เพราะน่ารักแบบนี้แล้วก็เหมือนเธอนำมาสาบให้ฉันตายแล้วตายอีกจริง
ละลายกันตรงนี้ไปเลย น่ารักน่ารักนะคะ สุดๆครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์